คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหว ในการจัดตั้งรัฐบาลกันหน่อย
คุณผู้ชมคะพักเพื่อไทยนะคะก็ได้เลิกนัดประชุมแปดพักแล้วค่ะ
ก็มีรายงานบอกว่าวันที่สองสิงหาคมจะนัดประชุมแปดพรรคร่วมนะคะ
เพื่อหารือครั้งสุดท้ายก่อนจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี
ขณะที่สสของพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจว่า
คุณเศรษฐาทวีสินนั้นจะผ่านการโหวตแบบม้วนเดียวจบค่ะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าเบื้องต้นเตรียมจะนัดประชุมตัวแทนแปดพักร่วม
ในวันพุธที่สองสิงหาคมที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
เพื่อแจ้งความคืบหน้าเรื่องการขอเสียงสนับสนุน
ในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งจากการพูดคุยกับสวสสของพรรคการเมืองต่างๆ ก็ยืนยันตรงกันว่าพร้อมจะยก
สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่จะต้องไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาล ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ให้เสียงสนับสนุน นี่คือปัญหาที่กำลังเผชิญ ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าก็จะต้องนำไปหารือกัน

แล้วก็บอกด้วยว่าหลังประชุมแปดพักร่วมวันที่สองแล้ว

วันที่ สาม สิงหาคม พรรคเพื่อไทยก็จะประชุมสสที่รัฐสภา
แล้วก็ก่อนที่จะประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันศุกร์ที่สี่นะคะ
ซึ่งเมื่อตอนเที่ยงคุณภูมิธรรมก็ทวิตข้อความบอกว่า
ข่าวลือออกมามากเหลือเกินขณะนี้ ฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะหมายถึงข่าวลือเกี่ยวกับสูตรการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลที่ปรากฏเป็นข่าว ซึ่งทุกสูตรนะคะ ล้วนแต่เป็นการเขี่ยพรรค
เพื่อไทยให้ไปเป็นฝ่ายค้านทั้งสิ้นค่ะ
ขณะที่สสเพื่อไทยอีกคนนึงนะคะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนสสพะเยาของเพื่อไทย
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าในการประชุมรัฐสภาวันที่สี่เนี่ย
พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อในเศรษฐาทวีสินให้ที่ประชุมลงมติเห็นชอบ
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือหรือไม่เนี่ยนะคะก็มั่นใจว่าจะได้เสียงเกินครึ่ง
เป็นการลงมติแบบม้วนเดียวจบไม่ยืดเยื้อ
ส่วนเสียงสนับสนุนที่ได้เพิ่มขึ้นจะมาจากฝ่ายใด
ก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในทีมเจรจานะคะ
แต่ว่าเท่าที่ฟังจากผู้ใหญ่ในพักบอกว่ามีทิศทางที่ดี
และถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงคงจะไม่ไหวหากต้องรอไปอีกสิบเดือนนะคะ
ซึ่งนายวิสุทธิ์ก็บอกว่าหลังจากได้นายกรัฐมนตรีแล้ว
ก็ต้องฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลซึ่งต้องแยกแยะระหว่างเสียงที่ลงมติ
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีกับพักที่จะมาร่วมรัฐบาล
โดยพักที่จะมาร่วมงานต้องมีเคมีที่ตรงกัน
หากเอาพักที่มีอุดมการไม่ตรงกันมาร่วมรัฐบาลก็คงโดนประชาชนด่า
แล้วยังต้องให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ร่วมพิจารณาด้วย
ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีรายงานว่าพักเพื่อไทย
เตรียมแจ้งต่อที่ประชุมแปดพรรคว่าจะเสนอชื่อในเศรษฐาทวีสิน
ในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งจำเป็นต้องดึงเสียงสสจากพรรคในขั้วรัฐบาลเดิมเข้ามาเพิ่ม
เพื่อให้เสียงเห็นชอบเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แต่สวและสสที่พร้อมจะสนับสนุนต่างไม่ยอมรับพักก้าวไกล
ซึ่งแปดพักจะต้องตัดสินใจร่วมกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าสูตรจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย
จะไม่มีพักพลังประชารัฐและพักรวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมอย่างแน่นอน
เพื่อลดแรงต่อต้านจากประชาชนค่ะ
ทีนี้พอไปถามก้าวไกลเองว่าเอ๊ะยังเชื่อมั่นเชื่อใจเพื่อไทยหรือเปล่า

ไม่เชื่อว่าทางด้านของเพื่อไทยจะผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านครับ
ไปดูบรรยากาศที่ก้าวไกลวันนี้ก็เงียบเหงาหน่อยนะฮะ
มีแก่นำบางคนเข้าไปที่พักนะครับ

ก็ยังมีความคาดหวังแล้วก็มั่นใจว่าแปดพักจับมือกันแน่นเลย

กฎหมายมาตรา สองเจ็ดสอง คือปิดสวิตช์สวพรรคก้าวไกลก็มีความคาดหวังเหมือนกัน
ว่าจะมีเสียงสนับสนุนเพียงพอจากสภา

แต่ว่าก็เคยเห็นว่าเคยมีสวที่เคยสนับสนุนเรื่องนี้มาแล้วถึงหกสิบสามคนดังนั้น
ก็ต้องหาเสียงสวเพิ่มเติมให้ได้ แปดสิบสาม คนนะครับ
ทางด้านของนายวิโรธลักษณะอดีศรนะครับ
สสอีกคนหนึ่งของก้าวกลายมีการโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ยังคงเชื่อใจเพื่อไทยและแปดพักร่วม
แล้วก็ไม่เคยเชื่อข่าวลือใด
ทั้งข่าวที่บอกว่าเพื่อไทยจะดีดก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ร่วมกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ

เพื่อให้สวนั้นยอมโหวตให้โดยอ้างชื่อ
โดยอ้างว่านี่คือการปิดสวิตช์สว.
คุณวิโรธบอกนะครับว่าไม่ใช่การปิดสวิตช์สว.
แต่เป็นการยอมจำนวนต่อสว.
แล้วรวมหัวกันล้มผลการเลือกตั้ง
ส่วนข่าวลือที่ว่าการโหวตนายกวันที่สี่สิงหาคมนี้

แล้วก็ขอให้โหวตนายกก่อนก็ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ
ต่อให้สุดท้ายผมจะถูกหลอกถูกหักหลัง
มองว่าโง่ถูกแย่งชิงก็จะไม่เสียใจ
เพราะสิ่งที่แย่งชิงจากผมไปไม่ได้ก็คือความซื่อตรง
ต่อให้สุดท้ายภารกิจล้มเหลวเพราะถูกทรยศจริง
ก็ดีกว่ามันล้มเพราะความระแวงนะครับ
ทางด้านของหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลัง
คุณผู้ชมครับทางด้านของคุณ วัศวรรษพวงพรศรีก็บอกว่า
นี่แหละเดี๋ยวจะมีการประชุมแปดพักกันวันที่สองนี้แหละ
คาดว่าจะมีการคุยกันนะฮะ
ในกรณีที่สารรัฐธรรมนุนรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยว่าเป็นอย่างไร
รวมทั้งความคืบหน้าในการหาเสียงในการหนุนโหวตเลือกโหวตนายกด้วย
ส่วนข่าวลือที่ว่าเดี๋ยวก้าวไกลจะยังไงกันต่อ
แล้วจะถอยไปเป็นฝ่ายค้านนั้นเนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีนะนะฮะ
แปดพักเองทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงยังครบถ้วนนะครับ
ที่ผ่านมาเสนอไปแล้วนะขอเสียงจากประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ไม่อยากจะเอาไปเป็นประเด็นว่าลุงจะมาด้วยแล้วพักเก้าไกลจะเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ก็ยังมัดกันแน่นอยู่
ถ้าเกิดแตกกันจริงเนี่ยก็จะไม่มีรัฐบาลจากฝั่งที่ประชาชนคาดหวังเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของการเมืองณตอนนี้นะครับ
ประเด็นอำนาจของสวที่สามารถโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ก็มีเสียงจากอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอนันต์ปัญญารชุน
พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในงานปาฐกถา
ซึ่งส่วนหนึ่งมีการพูดถึงบอกว่า
ปัจจุบันสังคมไทยอยู่ในสภาพไม่ปกติที่สุด
มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่ค่ะเป็นตอนที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอนันต์ปัญญารชุน
ไปเป็นประธานเปิดงานแสดงภาพ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา ห้าสิบ ศิลปิน
สีสันแห่งเดือนตุลาที่หอนิทัศกาลมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ประสานมิตรเมื่อวานนะแล้วท่านก็ขึ้นไปปาฐกถาบนเวที
ซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยนะ คะท่านได้ กล่าวถึงปัญหาทางการเมืองที่ไม่ ปกติของประเทศไทย เฉพาะ ผู้ที่ประกาศรับรองนะครับแล้วท่านจะทราบ
และหนึ่งในนั้นก็คือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
มี สิทธิ์ออกเสียงเลือกนายก รัฐ มนเอ่อ เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย ถือว่าที่ประชุม ครบองค์ประชุมนะครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีอนันต์เนี่ยนะคะบอกว่าความแตกแยกของจุดหนึ่ง
มันอาจจะนำไปสู่ความแตกแยกในทางด้านกายภาพอีกที่หนึ่ง
ความแตกแยกที่ไม่สามารถตกแต่งหรือแก้ไขให้เข้าอยู่สภาพปกติได้
ปัจจุบันนี้สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่สุด
สิ่งที่เห็นอย่างชัดที่สุดคือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี
คุณอนันต์บอกว่าผมก็มีเพื่อนที่เป็นสวอยู่หลายท่าน
ที่ผมยังให้ความเคารพอยู่และยังเชื่อใจอยู่
อาจจะเป็นด้วยเหตุการณ์บังคับพวกเขาเอง
ที่ทำให้เขารับใช้เป็นเครื่องมือที่กีดขวางเจตจำนงของประชาชนค่ะ
เอาไปฟังเสียงของท่านกันหน่อยค่ะ
ปัจจุบันนี้สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่สุด
ที่เห็นอย่างชัดที่สุด ก็คือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายก ในใจผมนะครับ
มีครั้งนั้นครั้งนั้นผมก็มีเพื่อนที่เป็น
สวอยู่หลายท่าน ที่ผมยังให้ความเคารพอยู่ และยังเชื่อใจอยู่ แต่จะเป็นด้วยเหตุการณ์บังคับตัวเขาเอง ด้วยเหตุการณ์แวดล้อมต่างๆ

บอกด้วยว่าส่วนใครจะรวมกับใคร

เพ่งเล็งไปถึงต้นต่อปัญหารากเง่า

ครับ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมครับการเมืองยังไม่นิ่งแต่ชีวิตเราก็ต้องดิ้นกันต่อไป ค่ะ